คโปร์ก็อาจจะมีแท็กซี่ไร้คนขับมาให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบ
โดยวันนี้ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์รถยนต์ไร้คนขับของสิงคโปร์
ได้นำเอารถแท็กซี่ไร้คนขับต้นแบบออกมาทดลองวิ่งบนท้องถนนครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรถแท็กซี่ไร้คนขับต้นแบบนะครับ
บนท้องถนนในสิงคโปร์วันนี้
ระหว่างการทดสอบยังมีคนขับรถนั่งประจำอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ
แต่ว่าการควบคุมรถเกือบทั้งหมดก็จะเป็นไปอย่างอัตโนมัติ
ผลการทดลองในวันนี้ที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอ
ใจครับทำให้นักพัฒนายิ่งมีความเชื่อมั่นว่า
แท็กซี่ไร้คนขับกว่า หนึ่งร้อย คัน
น่าจะนำออกมาใช้จริงในเชิงพาณิชย์บนท้องถนนของสิงคโปร์ได้

ซึ่งนอกจากจะเป็นการพลิกโฉมระบบขนส่งมวลชนของสิงคโปร์แล้ว

ซี่ไร้คนขับจะทำให้ปริมาณรถยนต์ในสิงคโปร์ลดลง
ซึ่งก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเมืองในอนาคตตามมา
โดยเฉพาะการเปลี่ยนภูมิทัศน์ที่ถนนอาจจะมีขนาดเล็กลง
เพื่อนำมาขยายพื้นที่ทางเท้า
ให้มีขนาดใหญ่และก็เป็นมิตรต่อผู้สัญจรไปมามากขึ้นครับ